เรื่องนี้ค่ะก็เกี่ยวกับเด็กค่ะเด็กเนี่ย

เด็กนักเรียนชายปหกไปกระทำอนาจารย์

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย

รับเงินหนึ่งหมื่นจากพ่อแม่ของฝ่ายชายนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ เพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านบ้านของเอ่อนักเรียนหญิง เป็นบ้านน้องผู้เสียหายก่อนนะอยู่
เพราะว่านักข่าวของเรา
แล้วแม่มารู้เรื่องจริงๆอะรู้วันศุกร์แต่ไม่ได้รู้จากปากลูกตอนแรกด้วย ลูกอะเหมือนกับเล่าให้กับลูกพี่ลูกน้องฟังทีนี้พอแม่มาได้ยินแล้วแม่ก็เค้นถามจนแม่รู้ทั้งหมด ครับ
แม่บอกว่าโอ้โหคือทำอะไรไม่ถูกเลยแม่กับญาติญาติเนี่ยนะไปที่บ้านของฝั่งเด็กผู้ชาย
แล้วก็ไปถามหนูหนูทำน้องแบบนี้จริงเหรอลูกเด็กผู้ชายยอมรับนะว่าทำจริง
แล้วหลังจากนั้นพ่อแม่ของเด็กผู้ชายก็จ่ายค่าเสียหายค่าทำขวัญนะคะคุณผู้ชมมาให้หนึ่งหมื่น
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะแล้วแม่ยังบอกอยู่เลยว่าเอาจริงนะ
อันนี้แม่ไม่รู้หรอกว่าเรื่องมันหลุดไปถึงนักข่าวแล้วมันออกไปถึงสื่อได้ยังไง
จริงมันจบตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้ว แต่ก็ถามว่าคุณแม่ถามหน่อยอาการของลูกสาวคุณแม่น่ะน้องปห้าเป็นยังไงบ้าง
แม่บอกว่าก็สังเกตเห็นชัดเลยลูกแม่ไม่เหมือนเดิมไม่ร่าเริงเหมือนเดิมเหมือนกับเขาเศร้า
ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินแม่แหละสิ่งที่ทำได้แม่ก็คือปลอบใจลูกนะคะ
คือวันเสาร์ใช่ค่ะวันเสาร์คือไก่เกลี่ยกันจบแล้วคือแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแจ้งนักข่าว
เรื่องอันนี้เนี่ยแม่บอกว่าแม่ก็รับเงินค่าทำขวัญค่าเสียหาย
อะไรจากฝั่งของน้องผู้ชายแล้วใช่ไหมแต่มันมีอีกประเด็นนึงตอนที่น้องผู้หญิงเนี่ย
โดนล่วงละเมิดแบบนี้น้องไปบอกคุณครู
คุณครูพาไปบอกพอพอพูดว่าอะไรนะ
พอบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ปกครอง

พอจะเดือดร้อนแล้วน้องเนี่ยโดนแค่นี้ไม่ท้องหรอก

เพราะว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะเหมือนกัน
ทีนี้ไปถามศึกษาธิการจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
นายทันสายสุจริตนะคะ
ก็บอกกับนักข่าวบอกว่าหลังจากที่รู้เรื่องนี้นะ
ต้องตั้งคณะกรรมการสอบอย่างเร่งด่วนเลย

ทางศึกษาธิการเองนะให้ผอเนี่ยมามาเหมือนกับว่าเขาก็ตั้งกรรมการคุยนี่แหละ
แล้วก็หาข้อมูลรอบด้านเลยเพราะว่าเอาจริงได้ข้อมูลมาจากฝั่งเดียว
ก็ต้องฟังข้อมูลให้รอบด้านก่อนที่จะมาพิจารณาต่อไป
แล้วมันมีประเด็นที่ชาวบ้านไงเขากดดัน
ชาวบ้านบอกว่าให้ผอออกจากพื้นที่ไปเลยได้ไหม
พูดจาแบบนี้ได้ยังไงแทนที่จะห่วงเด็กดันห่วงตัวเองก่อน
เรื่องนี้ศึกษาธิการบอกว่าใจเย็นก่อนนะรอผลการสอบก่อน
ถ้าเกิดพอผิดจริงเดี๋ยวจะมีคำสั่งให้ผอไปปฏิบัติงานที่อื่น
แล้วถ้าเกิดว่าผอจะย้ายเอาก็ย้ายได้แต่ ใจเย็นๆขอตั้งกรรมการสอบก่อน อืม

คุณผู้ชมดูข่าวนี้อ้าวกันมาตั้งแต่ต้นข่าวเลย